คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ในวงการบันเทิงของเราพยายามส่งต่อความช่วยเหลือ
บางสิ่งบางอย่างความช่วยเหลืออาจจะมาไม่ถึงกระจายไม่ทั่ว
ก็เลยต้องหาทางช่วยเหลือกันเองไปก่อนนะคะสำหรับคนบันเทิงมีน้ำจิตน้ำใจค่ะ
รวมไปถึงช่องทางต่างที่จะร่วมกันด้วย
ช่วยแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ค่ะใครส
แบบไหนมีน้ำใจแบบไหนช่วยกันเต็มที่เลยค่ะมาเริ่มกันที่บ้านนี้ค่ะ
บ้านของคุณแจงภรรยาคุณแจ๊ดชวนชื่นนั่นเองนะคะ
ให้นำรถตู้ของวงที่ไม่ได้ใช้งานตอนนี้นะใครอยากจะได้
เอาไปเลยค่ะเอาไปใช้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดให้ยืมใช้
ล่าสุดนี้นะคะก็มีการส่งมอบรถให้กับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยมีการปรับเปลี่ยนสภาพรถตู้
ปิดกั้นแผ่นอคิลิกค่ะติดเบาะหลังทำบันไดขึ้นทางหลัง
ด้วยนะคะเพื่อให้เหมาะสมต่อการนำไปใช้ช่วยเหลือในการรับส่ง
ผู้ป่วยก็โพสต์เอาไว้ในอินสตราแกรมของคุณแจงเนาะเพื่อน
ศิลปินดาราและแฟนคลับมาร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะเลยล่ะค่ะสุดยอด
มาก ก็ดีนะช่วงนี้ไม่ได้ใช้รถเอารถเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ในช่วงนี้นั่นเองฝากนักร้องลูกทุ่งคุณก้องห้วยไร่ค่ะที่ผ่านมาก็ทำงาน
การกุศลช่วยเหลือคนอื่นมาตลอดนะวิกฤตโควิดรอบนี้กล้องเองค่ะ
ก็ไม่ขออยู่เฉยนะควักเงินส่วนตัวพี่แจ๊ค
ตามโรงพยาบาลตามอนามัยหรือว่าหน่วยกู้ภัย
ใกล้บ้านค่ะเจ้าตัวนะยืนยันว่าไม่ขอเปิดรับบริจาคนะ
เพราะรู้ว่าตอนนี้พี่น้องคนไทยก็ได้รับความลำบาก
กันมากพออยู่แล้วแต่ถ้าหากใครนะที่พอมีกำลังค่ะ
ก็อยากจะให้บริจาคโดยตรงแล้วกันไปที่โรงพยาบาล

มาดูอีกท่านหนึ่งนะคะพี่นกจริยาค่ะนะคะก็เป็นผู้จัดละครชื่อดังค่ะ
ตอนนี้อย่างที่ทราบกันนะคะกองละครต้องพักกองถ่ายค่ะ
พี่นกก็เลยแปลงบริษัททำละครมาเป็นโรงครัวคุณผู้ชมนะคะ
ก็ช่วยกันเนี่ยแหละค่ะน้องทีมงานทั้งหมดค่ะ
แล้วก็มีพี่ต้นจักริดคุณผู้ชมดูภาพนะคะเนี่ยค่ะใส่เสื้อสีน้ำเงินค่ะ

ถูกต้องจับตะหลิวนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ค่ะที่ออกมาประกาศก่อนหน้านี้นะคะ ว่าอยากจะอาสาช่วยภาครัฐนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง call center ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ เรื่องโทรศัพท์โทรศัพท์แบบไม่มีคนรับสาย
เออนะคะครอบครัวของสามีนะคะพี่เป๊กสัญชัยเนี่ยทำธุรกิจด้านนี้พอดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ธัญญาค่ะ
เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้นะคะหน่วยงานของรัฐก็คือสายด่วน หนึ่งหกหกแปด มีการติดต่อมาแล้วนะคะ ไปฟังเสียงพี่ธัญญากันหน่อยค่ะ
ได้รับการติดต่อแล้วเราจะประชุมกันวันนี้ถึงจะรู้ว่า ทางหนึ่งหกหกแปดนี่มีอะไรให้ทางเราช่วยได้บ้างค่ะ
เราก็มีคนมีทีมที่ที่ทำอยู่เผื่อที่จะแบ่งเบาภาระได้บ้าง อืมนะคะร่วมด้วยช่วยกันเนาะอืม ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งสาวค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ขออยู่เฉยเหมือนกันนะคะสำหรับสาวแอร์พันธิลาค่ะประกาศผ่าน ไอ จี เลยบอกว่าตอนนี้นะคะมีบางวันที่เธอไม่ได้ทำงานเนาะ
ช่วงนี้งานโดนแคนเซิลเยอะก็เลยอยากจะทำหน้าที่ช่วยประสานงานให้กับผู้ป่วยโควิดที่ยังไม่ได้รับการรักษาค่ะ
ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ขอความช่วยเหลือจากแอร์กันหลายต่อหลายคนเลยเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่คิดดีทำดีส่งต่อน้ำใจช่วยเหลือกันในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเราจะเห็นว่าถ้าใครมีแรงก็ช่วยกันนะคะออกแรงถ้าใครมีคุณทรัพย์บ้างนะคะก็ช่วยกันออกเงินช่วยเหลือกันนะคะแต่